การที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมนิดา
ดารานางเอกสาวชื่อดังวัยสามสิบเจ็ดปี
ย่างเข้าสามสิบแปดที่เสียชีวิตจากการตกเรือสปีดโบ๊ทที่ไปกับเพื่อนเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แน่นอนว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดี

เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับที่ฟังกระติกผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็แซนเพื่อนของคุณแตงโมที่ออกมาแถลงเป็นครั้งแรกในวันนี้
คุณแม่ของคุณแตงโมออกมาพูดต่อทันทีเลย
วันนี้คุณแม่ของคุณแตงโมไปที่สพเมืองนนทบุรีนะฮะคดีอยู่ที่นี่นะครับ
คุณแม่คือคุณแม่พนิดาศิระยุทธโยธินวัยหกสิบเจ็ดปี
คุณแม่คุณแตงโมมาที่สพเมืองนนทบุรีเนี่ยบอกว่าเอาหลักฐานใหม่มามอบให้ตำรวจ
เส้นใต้แบบหลายเส้นเลยนะครับหลายบรรทัศน์เลยบอกหลักฐานใหม่

จะเห็นว่ามันเหมือนกับมี
เห็นไหมฮะอันนี้จะมีพวกเอกสงค์เอกสารต่าง

คุณแม่ของคุณแตงโมบอกว่าเอาหลักฐานใหม่มาให้กับตำรวจ
ทีนี้คุณแม่บอกว่าได้ฟังการแถลงข่าวของกระติกกับแซนด้วยนะ
คุณแม่คุณแตงโมยืนยันว่าไม่ได้คุยกับกติกเลย

ทีนี้กระติกบอกว่าที่ไม่โทรบอกแม่ตอนที่เกิดเหตุ

ซึ่งคุณพ่อของคุณแตงโมเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
แม่ของคุณแตงโมอยากถามกลับว่าไม่สนิทได้ยังไง

ก็เอาลูกแม่เนี่ยไปหากินเวลาที่มีงานก็ไปด้วยกัน
ยังมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขาอยู่เลยแม่บอก
แล้วยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเมื่อวานนี้
หลังจากเจอศพของคุณแตงโม
แล้วกระติกบอกว่าก็เจอคุณแม่เมื่อวานนี้ ค่ะ
คุณแม่คุณแตงโมบอกว่าไม่ได้เจอนะฮะ

แม่บอกว่ากติกเนี่ยพูดโกหกทั้งหมด
แม่ยังไม่เห็นเลยว่ากระติกอยู่ตรงส่วนไหนของนิติเวศที่โรงพยาบาลตำรวจ
ตอนที่ครอบครัวคุยกันเรื่องการจัดงานให้กับแตงโมแล้วเข้าไปดูศพ
ก็ยังไม่เห็นกระติกเลยไม่ได้คุยกันเลย
กระติกบอกว่าไม่โทรบอกแม่ เพราะแม่ประดาน้ำไม่เป็น
แม่บอกว่าอยากถามว่านี่ใช่เหตุผลเหรอ
ลูกสาวก็ตกน้ำหายไปทั้งคนเนี่ย
นี่ใช่เหตุผลเหรอที่จะไม่โทรบอกแม่เขา ค่ะ

แม่เสียลูกไปทั้งคนแม่อยากรู้มากว่าทำไมตอนเกิดเหตุ
กระติกไม่บอกแม่ ส่วนเรื่องทางคดีความ
คุณแม่คุณแตงโมวันนี้นะครับบอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่ามีเรื่องที่ลึกกว่านั้นที่ตอนนี้แม่ยังพูดไม่ได้
ขอบอกแค่ว่าเขาทำร้ายน้องโมจริง ทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกายในเรือ
ไม่มีความจริงใจให้กับลูกเรา ไม่เชื่อว่าแตงโมจะไปปัสสาวะท้ายเรือ
เดี๋ยวฟังคุณแม่นะฮะ ทำไมจะไม่สนิทล่ะ
ก็หากินอยู่ด้วยกันนี่แหละ แล้วก็บอกว่าไม่โทรหาคุณแม่เพราะคุณแม่ดำน้ำไม่ได้ เลยไม่ไม่ไม่ ฮะ เขาบอกว่าแม่ไม่สามารถช่วยเหลือไม่ใช่นักประดาน้ำ อ้าวมันใช่ใช่เหตุผลเหรอ คุณแม่ต้องไปดำน้ำเหรอ ฮะใช่เหตุผลเหรอคุณแม่ดำน้ำไม่ได้นี่ตลกมากเลยนะ ปกติแล้วคุณแม่กับคุณกติกนี่คุยกันบ่อยไหมคะ คุยค่ะคุยเวลามีงานเนี่ยมีงานที่ทำ
กันเนี่ยเราก็ไปด้วยกันคุณแม่ก็ยังยังแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขาเลยบางงานน่ะ เรียกว่าทุกงานจะต้องคุยกันตลอด

เขาพูดโกหกทั้งหมดคุณแม่ยังไม่เห็นกระติกอยู่ตรงไหน
เราคุยกันประชุมเรื่องงานน้องโมเนี่ยนะคะในห้องประชุมห้องหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนเพื่อนกระติกเพื่อนน้องโมอะไรอยู่กันเต็มเข้าไปดูศพก็เข้าไปดูด้วยกันลุมดูกัน

นึกถึงเรื่องที่มันมันเป็นความจริงที่เขาทำเนี่ยนะคะเขาทำร้ายน้องโมจริง
ทำร้ายทั้งจิตใจและร่างกาย เขาไม่ได้มีความจริงใจกับลูกเรา
แต่คุณแม่ยังพูดลึกไม่ได้นะคะขอให้เป็นเรื่องของตำรวจ
ที่ว่าทำร้ายร่างกายนี่คือวันที่เกิดเหตุหรือว่าก่อนหน้านี้
คุณแม่คุณตังโมยังบอกนะครับทุกผู้ชมครับบอกว่าได้รับข้อมูลจากบุคคลหนึ่งที่เชื่อถือได้
เป็นเพื่อนสนิทที่เรียนหนังสือมาด้วยกัน

ส่งเอกสารมาให้ ถามว่าเป็นอะไร
แม่คุณตังโมบอกว่าเป็นแชทข้อความที่เชื่อถือได้
แล้วได้เอาแชทนี้เอาเอกสารนี้มาให้ตำรวจในวันนี้นี่คือหลักฐานใหม่
นี่นะฮะ ถามว่ามันเป็นหลักฐานแบบไหนอะไรยังไง
ข้อความช่วงไหนคุณแม่บอกว่าคือวันเกิดเหตุ
เขาบอกว่าแตงโมเนี่ยเขาบอกแตงโมว่าให้ไปกินข้าว
แต่หลังจากกินข้าวแล้วมันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งทำให้แตงโมไม่พอใจ
อยู่ท้ายเรือ แล้วมีปัญหาขัดแย้งเกิดขึ้นในเรือ ลักษณะประมาณว่าแตงโมไม่ยินยอม
ถ้ารู้แบบนี้แตงโมคงไม่มาด้วยอย่างแน่นอน
อันนี้คุณแม่บอกเป็นหลักฐานแชทที่ได้มาแบบนี้เลยนะฮะ ค่ะ
เขาบอกแตงโมว่าไปทานข้าวไปทานข้าวกัน
แต่หลังจากทานข้าวแล้วเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้คือเป็นเรื่องที่คุณแม่ได้รับเอกสาร ใช่ใช่
ใช่ใช่ มันเป็นเรื่องเดียวกันค่ะ
ในเอกสารนี้เป็นข้อความหรือเป็นรูปภาพหรือเป็นอะไร
เป็นข้อความค่ะเป็นข้อความที่เชื่อถือได้
เจ้าตัวเขาคุณกติกบอกกับสื่อบอกกับทุกคนว่าอ่า
ชวนแตงโมไปทานข้าวนั่งเรือเล่นแต่
พอขึ้นไปบนเรือแล้วมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้น้องโมเนี่ยคือไม่พอใจแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ไหมคะคุณแม่
ทำให้น้องโมไม่พอใจนะคะ
แล้วก็มีปัญหากันในเรือนั่นแหละ

บอกไหมคะว่าถึงขนาดว่าน้องโมจะขอกลับไม่ไปต่อแล้วไม่ไม่ค่ะ
ข้อความตรงนี้ไม่มีมี
แต่ว่าน้องโมไม่พอใจแล้วก็ไปนั่งหน้าบึ้งอยู่ริมเรือ
แล้วก็มันก็ทีนี้ข่าวหลังจากนี้เนี่ยเขาไม่พูดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่เป็นในส่วนของคนที่อยู่ในเรือวันนั้นนะครับ
ซึ่งกระติกกับแซนเนี่ยออกมาแถลงวันนี้
ความจริงยังมีปอกับเบิร์ต
กับโรเบิร์ตนะฮะเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวของสองคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อีกคนนึงก็คือจ๊อปใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็ความคืบหน้าจากตำรวจด้วย
เดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันเดี๋ยวค่อยค่อยไล่กันไปก็แล้วกัน ใช่ค่ะ